กลับมาติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับ

แล้วก็เป็นคดีที่ถือว่าอุกอาจเพราะว่ามีตำรวจ
ของสพนาบอนที่นครศรีธรรมราช

ใช่ค่ะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นที่สถานที่ราชการ
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านรองสารวัตรที่ก่อเหตุเนี่ย
ว่าลูกสาวถูกทำร้ายพลัดตกลงมาจากรถนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตอนนี้รองสารวัตรก็ถูกให้ออกจากราชการแล้วด้วยนะคะ

ร้อยตำรวจตรีดำริแพรใหญ่รองสารวัตรงานป้องกันและปราบราม
สถานีตำรวจภูทรนาบอนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ก่อเหตุยิงนายสาธิตช่วยนาเขตหรือว่าเอ็มว่าที่ลูกเขยนะ
เสียชีวิตบนสำนักงานอายการจังหวัดทุ่งสงศ์
ก็ไปทำพิธีขอขมาต่ออายการจังหวัดทุ่งสงศ
ที่ได้ก่อเหตุอุกชะกันบนสถานที่ราชการค่ะ
โดยร้อยตำรวจตรีดำริก็ได้กล่าวเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าสาเหตุของเรื่องนี้เกิดจากการเสียชีวิตของลูกสาว
ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของนายสาธิต
โดยขณะเข้าเวรอยู่เนี่ยภรรยาโทรแจ้งว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ

พอมาถึงที่โรงพยาบาลก็ เห็นลูกสาวพระกามาเนี่ยนะ นอนอยู่บนเตียงพยาบาล ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยสลบ นะครับสลบ ที่โรงพยาบาลก็พบเจ้าหน้าที่ หรือเอ็มช่วยนาเขตอยู่ด้วย อยู่ด้วย
การมึนเมาผมไม่ทราบว่าเมายาหรือว่าเมาเหล้า
ไม่แน่ใจนะครับ
ตอนนั้นเนี่ย ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวนสภกามาศแพรใหญ่เนี่ย
ผมก็ไม่คิดเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าเขาเขาจะเป็นอย่างอื่นนะนะ ผมคิดเออเขาบอกนายเอ็มก็บอกว่าเขา ตอนแรกๆเขาก็บอกล้มรถ
พอไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าตกรถ ซึ่งกลับไปกลับมาก็ไอ้เคสนี้แหละครับ
ที่นายเอ็มบอกว่า เขาตกรถ ผมก็ ตอนแรกๆก็เชื่อนะฮะเขาก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
หลังจากเผาศพสักน่าจะเจ็ดสิบแปดมีนา มันมีภาพของนายเอ็มเนี่ยขณะขับรถ มอเตอร์ไซค์รถผมเนี่ย
แล้วแล้วลูกสาวผมนั่งสะพายข้างอย่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ลูกสาวผมสวมหมวกกันน็อก
ศอกกับ ผมกระจายดูในภาพเป็นช็อต

นอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าทางด้านคดีเนี่ยทางร้อยตำรวจตรีดำริ
ก็ได้ให้การรับสารภาพในเบื้องต้นนะคะ ต่อมาหลังจากที่ได้พบ
ได้พูดคุยกับทนายความไปแล้วก็กลับคำให้การค่ะ
โดยปฏิเสธที่จะให้การในชั้นสอบสวน
แต่ระบุว่าจะไปขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ

ล่าสุดก็มีคำสั่งให้นายตำรวจนายนี้ออกจากราชการแล้วค่ะ
เป็นคดีที่จริงเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม
ที่ลูกสาวของผู้ก่อเหตุได้ตกจากรถจักรยานยนต์ขณะซ้อนท้าย
ว่าที่ลูกเขยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ย
ผู้ก่อเหตุสงสัยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่เรื่องของอุบัติเหตุหรือเปล่า
ก็เลยไปเหมือนล้างแค้นก่อเหตุแบบนั้น
ซึ่งวันนั้นก็มีการเรียกมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ทางผู้ก่อเหตุก็เลยมาเลยแล้วก็ดำเนินการเลยยิงเลย
ต่อหน้าประชาชนที่อยู่ที่สำนักงานอายการ

ลูกเด็กเล็กแดง ลูกเล็กเด็กแดงเขาก็คนแก่

ก็เป็นเหตุนะต้องตรวจสอบกันไปค่ะ